คุณผู้ชมครับการเข้าถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทภายในพระบรมมหาราชวังนั้น
จำเป็นที่จะต้องเข้มงวดเรื่องของการแต่งกายนะครับ
สำนักพระราชวังก็ขอความร่วมมือเรื่องการแต่งกายมาหลายด้านนะครับ
ดังนั้นวันนี้นะครับทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะสรุปเรื่องของการแต่งกายที่สุภาพและถูกระเบียบ
ถูกตามถูกตามที่สำนักพระราชวังแนะนำมาว่าเป็นอย่างไรนะครับ ติดตามได้จากรายงานครับ
สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีที่จะเข้าถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เบื้องหน้าพระบรมโกศณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์จะต้องแต่งกายสุภาพสีดำเท่านั้น
โดยสุภาพบุรุษให้สวมเสื้อมีปกแขนยาวหรือแขนสั้นสีดำใส่กางเกงขายาวสีดำและใส่รองเท้าหุ้มส้นสีดำ
งดสวมเสื้อยืดกางเกงยีนและกางเกงขาสามส่วน
สุภาพสตรีให้สวมเสื้อมีแขนกระโปรงยาวคลุมเข่าหรือผ้าถุงและใส่รองเท้าหุ้มส้นสีดำ
งดสวมเสื้อแขนกุดผ้าโปร่งรัดรูปใส่กระโปรงสั้นกระโปรงยีนหรือกางเกง
ส่วนชาวเขาสามารถสวมชุดชาวเขาชุดลูกเสือสำหรับลูกเสือชุดนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่ถูกต้องตามระเบียบของสถานศึกษานั้นๆ
หากมีความจำเป็นหรือมีข้อจำกัดไม่สามารถใส่รองเท้าหุ้มส้นสีดำได้
ทางสำนักพระราชวังอนุโลมให้ประชาชนถอดรองเท้าไว้ที่ฐานพระที่นั่งแล้วเดินเท้าเปล่าขึ้นพระที่นั่ง
การแต่งกายในชุดสุภาพสีดำเข้าถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
เพื่อให้สมพระเกียรติยศพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้า